ผมอยากจะเล่าเรื่องราวที่มันน่ารัก

ได้มีรอยยิ้มยามเช้าคุณยังจำน้องคนนี้ได้ไหมน้องมายมิ้น อืม จำได้
ไม่ต้องจำได้ คุณชิสาจำได้ จำได้คุ้นคุ้นคุ้น
แต่คุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ
เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปดูวีรกรรมของน้องมายมิ้น
ให้คุณผู้ชมได้ดูจะได้นึกภาพออกว่าเอ๊ะน้องมายมิ้นเขามีอะไรมาอัปเดตฮะ

มีน มามีนลืมตาค่ะ เลิกทำสมาธิได้แล้วค่ะ
ไมมิ้นเลิกทำสมาธิได้แล้ว

นี่คือน้องมายมิ้นที่สามารถ ยืน สมาธิได้อย่าง ยาวนาน มีนั่งลง ลูก มีน

สัมผัสได้ถึงคนรอบข้าง

โอ้โหนี่คุณครูเรียกหลายทีแล้วนะ

แล้วทีนี้มาดูเรื่องล่าสุดของน้องเขาครับ
เพราะว่าอะไร คุณครูแทนមាន។
ซึ่งเป็นคุณครูโรงเรียนนาคำพิทยาศร

บอกว่าหนูน้อยคนนี้ที่ชื่อว่า

จากคลิปนี้แหละที่ยืนทำสมาธิ

คือเขาดูข่าวของเราดูตลอดข่าวนี่แหละ

เพื่อมอบทุนการศึกษาจำนวน ห้าพัน บาท

ซึ่งทางโรงเรียนนาคำพิทยาศรนะครับ

เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง
บรรยากาศโอ้ยน่ายินดีจริง
คือใครกันหนอที่ใจดีอย่างนี้
ผู้ใหญ่ใจดีผู้มีเมตตานั่นก็คือ
พระอาจารย์เรวัตวรธรรมโม
ณสำนักปฏิบัติธรรมกรรมฐาน
พุทธเกษตรดินแดนสุขี

อยู่ที่ตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ

แล้วทำไมท่านใจดีมีเมตตาให้น้องขนาดนี้ล่ะคะ
ครูแทนเขาเล่า อย่างนี้ครับ คุณชิสาบอกว่ามีนั่ง ลงลูก
พระอาจารย์ เรวัตเนี่ยท่านบอกว่าน้องมายมิ้นนั้น มีน
ทำท่ายืนสมาธิ ที่เด็กปกติไม่สามารถทำได้ พระอาจารย์ท่านว่าอย่างนี้นะ ท่านยังบอกอีกว่าเด็กคนนี้มีบุญบารมี อืม นี่ค่ะ ก็มองในมุมพระนะ
มาก จึงสามารถทำได้ เมื่อ จบข่าวที่ผมได้เล่า ไปในตลอดข่าวมี นั่ง ลงลูก มีน
พระอาจารย์เลยโอนเงินเข้าบัญชีครูแทนเลย
แต่พอดีพระอาจารย์ท่านมีอายุเยอะแล้ว
ก็เลยไม่สะดวกที่จะเดินทางมามอบด้วยตัวเอง
เอางี้ละกันเราทั้งสามคนก็ขออนุโมทนาบุญ
แล้วก็ชื่นอกชื่นใจยินดีกับน้องมายมิ้นด้วยนะครับ
ให้ตั้งใจเรียนเรียนหนังสือเก่งเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่และคุณครู
และก็ยืนทำสมาธิต่อไปนะน้องมายมิ้นนะ
สุดยอดน่ารักมากยินดีกับน้องมายมิ้นกับครอบครัวด้วยนะ
อย่างที่บอกแหละขอให้น้องมายมิ้นตั้งใจเรียนนะจ๊ะ
ตั้งใจนั่งสมาธินะจ๊ะ ได้ได้ได้ ยืนสมาธิไหม